พยาบาลสนามอีกแห่งหนึ่ง

คึกคักแบบดีนะ เออนะครับ ใช่ค่ะ

เมื่อกระเทยติดโควิดแล้วหมอให้ออกกำลังกาย
เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ

เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าตัดชุดออกไป
ดิฉันคิดว่าอยู่ถ้ำกลางเวทีการประกวดแดนซ์

มือไม้ท่าทางพร้อมกันหมดเลย
เอวสะบัดก้นสายเต็มที่เลยนะฮะ

คนดูเท่าไหร่ครับสี่ล้านสี่
คุณคลิปนี้คนดูสี่ล้านสี่

ปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนาม
มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพราะเขาปักหมุดเอาไว้ที่โรงพยาบาลสนาม

แหมเมื่อน้องติดโควิดพร้อมกัน
ก็เลยมาสร้างสีสันในนี่นะฮะ
แล้วเขาบอกนี่คุณหมอที่นี่ดีมากเลยค่ะ
เขาใช้คำว่าขาดด้วยนะคือนอกจากเอามาลงแล้ว
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์แสงความคิดเห็นเยอะเลย
ตัวของคนโพสต์เนี่ยก็เอามา
ตอบคำถามคอมเมนต์ต่าง

มีเล่นวอเล่เต้นอาราบิกไม่เบื่อเลยค่ะ

นี่อันนี้ลงเมื่อวานคนดูสี่ล้านสี่

รีวิวโรงพยาบาลสนามหอ ยี่สิบหก มข.

มีให้เล่นปิงปองกันด้วยออกกำลังกายกันด้วย
สถานที่ปลอดโปร่งโล่งสบายนะฮะ

อีกคลิปนึงเธอลงกันไว้

แก้เหงาฮะนี่เดินแบบบนระเบียง
คุณแล้วจัดเต็มมาเหมือนกันนะฮะ เอาอุปกรณ์เอาผ้าห่มอะไรมาทำเป็นชุดเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
เดินแบบทีละคนสองคนส่วนคนข้างล่างก็ออกกำลังกายกันไป
นี่โพสต์ท่าถ่ายแบบอะไรเนี่ยนะฮะ
คนเข้าไปดูก็บอกโอ้ขอให้หายเร็วนะคึกคักอะไรแบบนี้นะครับ
มันก็สร้างสีสันให้กับพี่หมอและพยาบาลเขาด้วยนะครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดบุรีรำ
ที่นี่ก็มีแก๊งลูกสาวติดโควิดเหมือนกันคุณ

แต่ไม่ได้เต้นแบบเมื่อกี้อันนี้อ่อนช้อย
เขาเหมือนตอนยอนหน่อยนะตอนยอน
ตอนยอยมันของเหนือนะคุณอันนี้ต้องอะไรฮะ
ค่อยรำค่อยร่ายไปไปไหนฮะ

เขียนข้อความไว้แบบนี้ในโพสต์นะฮะบอกว่า
สาวน้อยอาบน้ำกับครุสังขทานหมอ

คือในนั้นก็จะมีอุปกรณ์อาบน้ำมีสบู่มีขันอะไรอยู่

เหมือนสังขทานเวลาไปถวายพระใช่ไหมก็มีอุปกรณ์แบบนี้
แต่นี่เป็นคารุสังกฐานที่เอาให้กับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

แล้วเธอก็แฮชแท็กลงปอดเพราะกอดอ้ายนะเจ้า

ความสนุกสนานผ่อนคลายแม้ว่าจะติดโควิดก็ตาม